มีข้อความนะครับจากสื่อโซเชียลมีเดียของผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่อคุณพักนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยคบหาดูใจกับแบ็คอาทิตย์ดาวสว่าง
นักเตะดีกรีทีมชาติไทยของเชียงรายยูเนเต็ดนะครับ
แล้วก็มีข่าวเฉากันอีกแล้วเพราะว่าอดีตแฟนสาวของแบ็คเนี่ยนะครับ
เขาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าตอนนี้แบ็คอาทิตย์เนี่ยตามตื้อแล้วก็มีการขู่ฆ่า
รวมถึงมีการพูดจาไม่ดีกับเธอด้วย
พูดถึงเฟซบุ๊กนี้ครับเธอก็ไล่ยาวมาแล้วกันเราสรุปออกมานะครับ
แล้วก็ข้อความที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยมีทั้งเรื่องของมิสคอร์ข้อความต่างทางไลน์
ก็ส่งมิสคอลมาพิมพ์ข้อความมาบอกว่าขอโทษอยากจะขอคืนดี
ติดต่อทุกอย่างตั้งแต่เลิกกันถูกไหมแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเขาอยากจะจบ
บอกว่าเลิกกันไปตั้งแต่ห้าเดือนที่แล้วแล้วตั้งแต่มีข่าวดราม่าครั้งก่อน
ซึ่งผู้หญิงบอกว่าที่เลิกกันไปคราวนั้นเพราะว่ามีปัญหาเรื่องครบซ้อน
ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการยืมเงินแต่ก่อนที่แก๊กเป็นข่าวเสียหาย
คือเธอบอกว่าเธอเข้าใจแล้วเธออยากจะเริ่มต้นใหม่
คืออยากจะช่วยแบงค์ช่วยแบ็คออกมาจากจุดที่มันเลวร้ายให้ดีขึ้น
แต่สุดท้ายนะครับพอไปต่อไม่ได้เพราะว่ามีเหตุการณ์ครบซ้อนที่พี่ชี่บอก
ก็เลิกกันไปแต่ว่าแบ็คอาทิตย์ก็ยังตามตื้ออยู่
แล้วล่าสุดเนี่ยนะครับเธอก็บอกว่าเธอทราบเรื่องมา
ก็เขียนในโพสต์ด้วยบอกว่าได้ยินว่าแบ็คเนี่ยไปพูดเรื่องของเธอ
แบบเสียหายกับคนรอบข้างไม่พอยังไปพูดให้เพื่อนของเธอฟังด้วย
แล้วเธอก็ไม่เคยเจอผู้ชายที่มีลักษณะก็บางคำอาจ
อาจจะไม่ขอพูดถึงแล้วกันแต่ที่แน่ก็คือ เธอบอกว่าไม่เป็นสุภาพบุรุษ
แล้วก็ยังจะพูดจาไม่ดีหลายเรื่องแต่ก่อนสงสารแล้วก็เห็นใจ
แต่สุดท้ายแล้วแต่ตอนนี้ทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วก็เลยบอกว่าส่งข้อความมาทุกวันวันหนึ่งมากกว่า หนึ่งพัน ข้อความ
บล็อกไม่คุยด้วยมีเห็นอยู่รูปหนึ่งที่โพสต์มาบวกบวกเก้าเก้าเก้าอะพี่เจ

คือมีหลักฐานให้เห็นว่าส่งข้อความแล้วก็มิสคอร์ส่งอะไรมาหาเยอะมาก
จะปล่อยคลิปขู่จะฆ่าแต่เธอก็บอกว่าเธอยังไม่ได้แจ้งความนะ
เธอสักทีเถอะแต่ถ้าไม่หยุดจริงอาจจะต้องแจ้งความแล้ว

เฉพาะอันนี้เมื่อกี้อะไรนะมิสคอร์หรือว่าข้อความทางไลน์
รวมกันอย่างนี้ไงพอมันขึ้นมาทั้งหมดแบบนี้
ถ้าเราไม่ได้เข้าไปดูมันก็จะเห็นว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่
วันหนึ่งน้องมีสมาธิในการซ้อมฟุตบอลไหมเนี่ย ค่ะ
หรือว่าจะไม่ใช่อาทิตย์ตัวจริง
อันนี้มีคนเอาโทรศัพท์อาทิตย์ไปเล่นเหรอก็ไม่ใช่ไหม
เออก็นั่นแหละก็เดี๋ยวติดตามข่าวนี้กันต่อแล้วกันนะครับ
เราก็นำเสนอกันเท่านั้นก็แน่นอนมันก็มีสถานการณ์ในช่วงเวลาที่เลวร้ายของแต่ละฝ่าย
เราก็ขอให้มันจบด้วยกันได้ดีทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะครับ